กลับมาในช่วงนี้นะครับก็ช่วงทัศนะกีฬาไทยที่จะเป็นเรื่องราวของการพูดคุยกับบรรดาแหล่งข่าวและบุคคลสำคัญในรอบสัปดาห์
จริงแล้วเรื่องราวที่พี่บีนำเสนอไปในช่วงเฮดไลน์ก็น่าสนใจ
ก็ได้เห็นแล้วจริงตอนแรกผมเจอพี่เทิดหรือว่าน้าเทิดเนี่ย
งานแต่งของน้องชายผมที่ทำงานที่นี่เนี่ยเขาไปร่วมงานผมก็ถามเขาก่อนล่วงหน้า
คือวันจันทร์เขาเป็นการเปิดตัวผมถามวันอาทิตย์ตอนกลางคืนเขาบอกว่ายังไม่รู้เลย
ว่าเขาจะต้องเป็นโค้ชนะครับผู้จัด

ชมบุรีปฏิบัติการโดดแบบนี้เนี่ย

กับนักเตะที่มีอยู่เพราะว่าเดี๋ยวก็มีการประกาศย้ายทีม
ของนักเตะหลายคนเหมือนกัน ถูกไหมครับ ใช่ ครับ

จากบทสัมภาษณ์ของนัทเทิดเทิดศักดิ์
รวมถึงรองประธานสโมสรอย่างพี่นบ

จะมองเห็นชมบุรีในยุคของการผลัดใบใหม่อย่างไรครับ
สำหรับช่วงทัศนะกีฬาไทยวันนี้นะครับ
เรามาอยู่กันที่ชลบุรีสเตเดียม
มาพบกับบุคคลสำคัญของ
ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี สองท่านนะครับ
ก็คือคุณอนบสิงโตทอง

ครับพี่นพครับ
กับ ชลบุรี เอฟ ซี ใน
ฤดูกาล สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา
พูดถึงการจบอันดับ สี่ จริง ๆ แล้ว ถือว่า
สบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวยังไงครับ ผมว่าในในมุมมองนะฮะว่า
ด้วยด้วยศักยภาพด้วยการลงทุนต่างๆ

ร็จนะฮะแต่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จตาม

มันเยอะมากนะฮะทีมแต่ละทีม

ที่มันเล่นยังไม่ เป็นระบบ
ไม่น่าไม่น่าชวนดู ไม่น่าชวน
จะเชียร์มากนักอันนั้น
โอเคที่ไม่ happy อะไร
ที่ถือว่าเป็นจุดบกพร่องสำหรับ

คือเหมือนกับว่าการจบอันดับ สี่
มันมันเป็นครั้งแรกในใน
รอบหลาย ๆ ปีเลย ที่ชลบุรีไม่ได้อยู่ อ่า

ขึ้น การที่จะเอานักบอล
เก่งๆแต่นี้มันก็มีเรทราคา
ตัวหนึ่งเดือนละล้านสองล้านสามล้าน
แต่ชลบุรีคงไม่พัฒ

แค่ได้แค่สามแสนห้าแสนมันก็

ก็จะจะบอกว่า
เฮ้ยการการเงินมันไม่ดี
ก็เพราะศักยภาพเราหาไม่ได้

ถ้าพูดอย่างนั้นมันมันก็โอเคแต่ว่า
จะฟุตบอลไทยณวันนี้
พูดจริง ๆ แล้วอะ จะลงทุนไปเ
เยอะเพื่อได้แชมป์มันมีแชมป์อยู่ที
เดียว ใช่ไหมมันลงทุนกัน ครับ

ทำไปพอสู้ได้ แต่สร้
พื้นฐานที่ดี ผมว่ามันน่าจะ
กว่ารายการทุ่มทุนแข่งกัน

คือทีมฟุตบอลอยู่ได้ ใช่

แบบนั้น ผมว่ามัน
มันเป็นการดีไหมล่ะ ที่สโมสร
มีเงินอยู่แค่ร้อยหนึ่งแต่เจ้าของสโม

พื่ออะไร แล้วทำไปเข้ ครับ

มันไม่ใช่ธุรกิจอะขาดทุนทุกปี
ทุกปีมันก็ไม่ไหว

เน้นที่สร้างเด็ก

มีตัวที่พัฒนาในอนาคต วัน
นี้มีการเปลี่ยนแปลง
เรื่องของตัวกุนซือและคนที่นั่งอยู่
ทำไมถึงเลือกเทิดศักดิ์ใจมั่น

เมื่อสามปีแล้วเราก็คิดว่าเขาควรจะได้รับบทบาท

กับโค้ชเฮง มาเป็นวาดะมาเป็นเจเด็ด ครับ
ให้เขาซึมซับเรื่องการรับผิดชอบต่างๆ
แล้วดูเรื่องแบบแผนการฝึกต่าง
ผมว่าแล้วเขาเข้าใจกับวิถีของชนบุรี

ที่เขาจะขึ้นมารับบทบาทตรงนี้
ฉะนั้นมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลย
สำหรับการการที่เขารับรับหน้าที่นี้
สำหรับ น้าเทิด

ที่จะนำนักเตะเลือดใหม่เข้ามา
รวมถึงน้าเทิดเองก็น่าจะเป็นโค้ชรุ่นใหม่ด้วย
ตรงนี้เอ่อเตรียมวางแผนยังไงบ้างครับ

เราก็มีผู้เล่นเอาอันดับแรกคือ

ก็มาซึมซับตั้งแต่การมาซ้อม

เราให้เขาเล่นประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที
จนมาปีนี้เขาเริ่มมีความ

แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะเริ่มเป็นตัวหลักได้
ส่วนตัวหลักๆของเราก็ยังอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชนละทิศสุธินันเกิกฤทธิ์
ก็ยังเป็นแกนหลักของน้องๆนะครับ

ว่าจะตัวผู้เล่นที่ให้เหมาะสมกับทีมที่สุดนะครับ
แล้วก็เหมาะกับการเข้าระบบของเรามากที่สุดนะครับ
เทิดปกติแล้วเป็นคนที่มีบุคลิกสนุกสนานเฮฮา

เพราะว่ามันคงจะแตกต่างกับการที่เป็นผู้เล่น

คือการเป็นผู้เล่นเราไม่ได้คิดอะไร

ส่วนพอเราเริ่มมาเป็นโค้ชแล้วเนี่ย
ส่วนในสนามเนี่ยเราต้องซีเรียสนะครับ

แล้วก็ในช่วงที่เราอยู่กับนักฟุตบอลนะครับ
ในช่วงงานเราต้องซีเรียสตรงนั้นนะครับ

จากปกติเล่นมุกกับน้องในในสนามซ้อม
อันนี้อาจจะคงไม่มีแบบนั้นแล้ว

เพราะว่าเราบางทีไม่อยากให้นักฟุตบอลเครียด
จนขาดจินตนาการในการเล่นด้วย ครับ

พูดถึงนักเตะหลาย ๆ คนที่ออกจากทีมไปครับ
พี่นพทั้งอดุลก็ดีนะครับ

อย่างเตียโก้คุนย่าชูเลโนมิเนโร

มันมันมีความสืบเนื่อง
กับแคมเปญใหม่ของสโมสร
ในฤดูกาลหน้ายังไงบ้าง มัน

แต่ละคนที่ออกไปมันก็วิธีของเขา
เหมือนกับคุณย่าเองก็หมดสัญญา
หรือมิเรโร่เนี่ยเขาก็ได้ดีขึ้นไปเล่นเจลีก
ก็โอเคไปหรือเหลือดุลเนี่ยมันก็เป็นวิถีฟุตบอล
เราก็ล้างอยากให้เขาอยู่แต่ว่ามันก็
เป็นความต้องการประสงค์ของเขาอ้าวก็ก็โอเค
แล้วกรอบกับเราก็คิดว่ามันเป็นเวลาแล้ว
ก็น่าจะเอามา มาสั่งสมประสบการณ์มาเล่น
อีกสักปีสองปีพวกนั้นก็จะเล่นได้ตัวจริงแล้วแน่ๆ
ก็เลยเอาผันมาเป็นเด็กดีกว่า

ว่าถ้าปีหน้าจะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาสู่ทีมเนี่ย

แต่ว่าถามในในเชิงว่า
ผู้เล่นแบบไหนที่เหมาะสำหรับชลบุรี เอฟ ซี ดีกว่า
เพราะว่าทุกอย่างต้องเล่นให้เป็นระบบให้ได้

มีนะแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องผ่านการกลั่นกรองจาก

มีใครที่เป็น big name ทีมชาติ

แล้วก็เป็นเด็กที่เราเห็นว่าเขาเล่นกับเราได้

ก็คิดว่าจะปลายปีนี้หรือไม่ต้นปีหน้าจะจะเร่ง

แล้วก็เล่นฟุตบอลที่มันรวดเร็วขึ้นดุดันขึ้นคือ
หมายถึงว่าเล่นฟุตบอลที่มันมีระบบมากขึ้น
นะครับ พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้นักบอลเล่นบอลกับพื้นให้มากที่สุด

ที่สมัยที่พี่เฮงวิยาคุณเขาเป็นผู้จัดการทีม
ก็สามารถที่มันเล่นแล้วดูมันสวยงามนะครับ
ครับสำหรับการแข่งขัน
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วย

ตรงนี้น่าจะเป็นบททดสอบแรกของนาเธอร์ตรงนี้
เตรียมตัวเตรียมทีมยังไงบ้างแล้วครับ

เราจะมารวมตัวอีกทีหลังปีใหม่วันที่ห้านะครับ
เราก็จะ บิวทีมกับตัวผู้เล่นใหม่ๆ
ทั้งตัวคนไทยก่อนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็ academy ขึ้นมานะครับ
สิ่งแรกเราก็ต้องเตรียมความฟิตให้เขาก่อน
เพราะว่ามันระยะเวลามันสั้นสำหรับ สี่ อาทิตย์ก่อนการแข่งขันนะครับ
อันดับแรกคือสอง สองอาทิตย์อาจจะเน้นความฟิตให้เขาก่อนนะครับ
เพราะว่าเขาพักฟื้นมาเกือบครึ่งเดือนหรือว่าเกือบเดือนเลยก็ว่าได้ครับผม
สำหรับตัวน้าเทิดเองปีหน้ายังคงจะลงสนามไป
วาดลวดลายให้แฟนบอลได้เห็นด้วยหรือเปล่าในขณะที่เป็นกุนซือ ก็ก็จริงๆมัน
คงมันคงยากครับเพราะว่างานมันเยอะนะครับ
ถ้าเกิดงานในสนามแล้วก็ดูแลนอกสนามเกี่ยวกับผู้เล่นด้วยมันมันคงเยอะ
มองไปถึงการลุ้นแชมป์อะไรสักอย่างหรือเปล่า
คือถามผมผมถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมผมอยากได้แชมป์ถ้วยใดถ้วยหนึ่งครับนะครับ
สิ่งที่เนี่ยผมว่าแฟนบอลเขาก็ต้องการนะครับ

แต่สิ่งสำคัญคือเป้าหมายแรกก็คืออยากเล่นฟุตบอลแล้วอยากให้คนดูเข้ามาดู

สำหรับ ทาง พี่นพ ปีหน้าสิ่งที่คิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ของชลบุรีเนี่ย
ที่แฟนบอลสามารถมองได้เห็นเป็นรูปธรรมที่สุด คืออะไรครับ ผมว่า
การเล่นที่สนุกสนาน การเล่นกับพื้นที่เราเคยเล่นมา
อย่างที่เธอบอกนะฮะว่าอยากอยากต้องการแบบนั้นมากกว่า ครับ
ชนะหรือแพ้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าชนะมาแล้วมันแบบเล่นห่วยมันก็ผมว่าแฟนบอลก็เห็นอยู่แล้ว
มันเหมือนกับชนะแบบไม่อิ่ม
ก็อยากให้ให้เล่นให้สนุกแล้วก็ ตอบโจทย์แฟนบอลได้
ถ้ายิ่งผลชนะออกมาก็ยิ่งก็ยิ่งโอเค
สุดท้ายนิดนึงอยากให้กุนซือคนใหม่ พูดอะไรกับแฟนบอล
ครับยังไงก็ผมก็เริ่มงานใหม่
ยังไงก็ฝากแฟนบอลนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลชลบุรีนะครับ
ยังไงก็อะไรที่ นักฟุตบอลเราขึ้นมาใหม่ก็มาให้กำลังใจกัน
สิ่งสำคัญที่สุดนักฟุตบอลลงไปในสนามก็คือ

อย่างเด็กๆอยากได้ยินเสียงเชียร์นะครับ
พอเขาได้ยินเสียงเดียวเขาอยากจะเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับ

อาจจะให้เห็นอะไรใหม่ของชนบุรีนะครับ
อาจจะมีผู้เล่นเด็กขึ้นมาเล่นก็ได้นะครับ

ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับ

ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับ
โดยเฉพาะบทบาทใหม่ของน้าเทิดเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ
ช่วงนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ

พี่บีครับมีอะไรจะเสริมไหมครับเรื่องของชนบุรี
ก็ความจริงแล้วเนี่ยชลบุรีก็ได้นักเตะใหม่
เป็นสมาชิกใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นการซื้อตัวที่ดี
ถ้าใครได้ติดตามการเล่นของเป็นนักเตะยอดเยี่ยมคนหนึ่งของบางกอกกลาส
นะครับและเล่นดีมาตั้งแต่สมัยยูโอสดแล้วด้วย ครับ

ผู้ที่จะมาแทนสินทวีชัย ซึ่งประกาศลาทีมไปแล้ว ค่ะ
แต่ยังทิ้งอะไรที่มันเป็น

นิดนึงว่าเขามีสองข้อที่เขาจะเลิก
ทำไมเขาถึงไม่อยู่กับชนบุรีต่อ
ข้อนี้เดี๋ยวจะเปิดเผยหลังเลิกไปแล้ว
แขวนสตัสเลยนะ เออหลายคนก็บอกว่า
ไม่มีอะไรมั้งมันต้องมีดิครับ
ถ้าไม่มีเขาจะมาบอกว่าเรื่องดีเขาคงจะบอกไปแล้วล่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร ค่ะ
ข้อนี้ก็ต้องรอรอเดี๋ยวนี้นักบอลไทยเหมือนนักบอลเมืองนอกนะ

หลังจากเลิกไปแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ
ชนินเนี่ยฝีไม้ลายมือเทียบเท่าสินทวีชัยนี่แหละครับ
เผลอดีกว่าแต่ชนินมีจุดอ่อนตรงเขาเป็น
ผู้รักษาประตูที่เปราะ ไปนิดหนึ่งเจอการเบียดเจอการกระแทกอะไรมาก ครับ
นะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ที่ชลบุรีน่าจะได้ไม่พลาดก็คือ

กลับมาจะต้องฟื้นทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกาย
เป็นนักเตะที่คุณภาพคนหนึ่งถ้าใช้เป็นสำหรับประกิตดีพร้อมนะ
ครับ อืมก็ลองดูว่าในยุคของเทิดศักดิ์ นะครับ ค่ะ
ก็อย่าเหมือนแต่ศีรษะกันแล้วกัน มันต้องเหมือนให้หมดทั้งตัวเลย ครับ รูปแบบ
รูปแบบการเล่นด้วยวิธีการทำทีมด้วยนะครับอะ ครับ
ต่อกันที่ช่วงเชียร์ดาวรุ่งนะคะในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่เพิ่งจะจบลงไป
ก็มีนักกีฬาดาวรุ่งหลายคนที่น่าจับตามอง
วันนี้คัดมาให้ดูหนึ่งคนนะคะเป็นนักว่ายน้ำหญิงค่ะ
ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติสามารถคว้าได้ถึงหกเหรียญทอง
ชื่อว่าน้องหมอนอิงค่ะ เชียร์ดาวรุ่งส่งท้ายปีใหม่สัปดาห์นี้ ขอนำ
เสนอนักกีฬาว่ายน้ำหญิงทีมชาติไทย เจ้าของ หก เหรียญทอง จากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกม เพียงขวัญปวะโพตะโก หรือน้องหมอนอิง หมอนอิง วัย สิบเก้า ปี เงือกสาวจากจังหวัดอุดรธานีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
เก็บมาได้ หก เหรียญทอง จากท่ากบและกรรเชียง หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตร
นอกจากนี้ยังสามารถไหว้แตะขอบสระได้เป็นคนแรก
ในประเภทเดียวผสมทั้ง สองร้อย และ สี่ร้อย เมตรอีกด้วย
ทำให้เธอคว้าตำแหน่งราชินีสระไปครองได้สำเร็จ
ส่วนเป้าหมายต่อไปของเพียงขวัญคือการรักษามาตรฐาน
และพัฒนาศักยภาพของตัวเองต่อไป
เพื่อโอกาสในการเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปลุยเวทีโอลิมปิกเกม
ในอนาคตเหมือนอย่างเงือกอุ้มนัทธานันจันกระจ่าง
นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยที่เป็นไอดอลของเธอนั่นเอง
ส่วนต่อไปของเพียงขวัญคือการรักษามาตรฐาน
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์